เจ็บอะไรรุนแรงเท่าไหร่แต่ก็มึนไปสักพักละค่ะ
ก็ยังแบกต้นไม้ต้นนั้นมาด้วยนะ

บอกกันแล้วไลฟ์ลีกเนี่ยถ้ามีคลิปออกมาจากเว็บนี้